คุณผู้ชมคะเมื่อกี้หนุ่มปั้นจัดเวลาเขาจะอัพค่าตัวก็ต้องสั่งสมประสบการณ์ถูกต้องไหม
แต่ถ้าเป็นซุปตาฟันน้ำนมคุณผู้ชมไม่ต้องพกพาความสามารถมาใดทั้งสิ้น
พกพาแค่ความน่ารักน่าชังน่าหยิกก็พอแล้ว
แต่จะมีใครกันบ้างพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ถ้าพูดถึงซุปตาฟันน้ำนมไม่ต้องสืบให้ยากเลย
นี่เลยนะคะเจ๊เป่าบางพลีสิทธิ์พ่อบี้กับแม่กิฟต์
ไปที่ไหนห้างแตกที่นั่นนะคะ
และอีกหนึ่งสาวก็คือลูกพี่มะลิของเราลูกสาวคนสวยของพ่อปอและแม่โบวันด้า
ที่ได้รับความนิยมโด่งดังทำเอาพี่จ๋าเนี่ย
เทใจให้แบบข้ามปีกันเลยทีเดียว
ออร์แกไนเซอร์เนี่ยเขากระซิบมาว่าสองคนนี้นะคะ
ถ้าคุณแม่กระเตงออกงานด้วยฟาดไปเลยนะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทค่ะ โอ้โหไม่ธรรมดานะจ๊ะ
แต่ว่าเจ๊เป้าดูเหมือนจะชนะนะยกแขนแล้วเนี่ยสู้ตายจ้ะ

ใช่ผมยุ่งเชียวเมื่อเช้ามาในทรงใหม่นะจ๊

ผมหยิกนิดนึงขยับโตขึ้นมาอีกนิดนึง
ก็สามารถที่จะมีเรทแบบฉายเดี่ยวกับเขาได้แล้วนะคะ

สนุนราคาค่าตัว สามหมื่น บาทจ้า
สาวน้อยคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ

แม่อ้อมเนี่ยกับคุณพ่ออาร์ตเนี่ยเขาสอนดีมาก
ดิฉันติดตามเขาตลอดเลย ใช่แล้วค่ะแต่ถ้าค่าขนมสูงกว่าใครเพื่อน
ตอนนี้อาจจะต้องให้น้องสาวคนเล็กแห่งบ้านฉัดบริรักษ์
น้องวันโมยของเรานี่เอง
ตอนนี้เนี่ยค่าขนมแตะแปดหมื่นแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชม

เรทค่าขนมค่านมของหนูเนี่ยก็อาจจะมีขยับขึ้นลงบ้าง
เหล่านี้เป็นเพียงการประเมินแค่คร่าวเท่านั้นนะคะ
คือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเนื้องานด้วย
อย่างถ้าจะสมมุติว่าจะให้เจ๊เป่าบางพลีไปเต้นยิมนาสติก
ออกกำลังกายตีรังกงตีรังกา
ค่าตัวของเจ๊เปาก็ต้องพุ่งปรี๊ด แต่ต้องรอให้เจ๊เปาเนี่ยยืนได้ก่อนนะ ใช่ คือตอนนี้ค่าตัวเจ๊เปาแสนห้าคือเทียบเท่ากับคุณอ้ำพัชราภานะ ค่ะไม่ธรรมดาจริงๆนะแต่ว่าอย่างวันใหม่เนี่ยเขามีแบบออกลีลา